แจ็ค ไม่กินบ้างเหรอ ทำไมอะ เร็วๆดิ ชิวๆรีบไปไหนเนี่ยพี่ขอเมนูหน่อยครับ ฮะ

อะไรของมึงเนี่ย เขาให้กินแค่นี้
กลายเป็นเนี่ยเอาอย่างเงี้ยนะเตือนในรถแล้วนะว่า
เที่ยวมาเที่ยว มาเที่ยวกันคุยให้ชิว
เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป

อะไรก็ไม่รู้วันเนี้ยวุ่นวายมากอะ แล้วคน

ยไม่เคยเลยเพิ่งเจอเทปเนี้ย โอ้ตายแล้ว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

เฮ้ยช้าๆไม่ต้องรีบ

คุณไม่กลัวอุบัติเหตุเหรอในเมืองไทยเนี่ย?

มันไม่ได้ช้าๆไม่ต้องรีบ

ไปไปไป เออจัดการลงเลย ไปไว้ไป ไปเลยไปเลย ไปเลย

ปะโถยังไงก็ชนะอยู่ตั้ง ไกล มัน แสน นึงเลย

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพัน บาท
ร้านอาหารญี่ปุ่นของเชฟบุญธรรม
เชฟอาหารญี่ปุ่นชื่อดังของเมืองไทย
ร้านตกแต่งในสไตล์ญี่ปุ่น
และอาหารทุกจานมาจากวัตถุดิบที่สด

อันนี้เป็นคานิมิรุกุนาเบะค่ะ
เป็นซอสนมปูอะค่ะ ของทีมพี่ก๊อฟวางเงินไว้ สองพัน จะได้ ทานสองหม้อนะคะ อันนี้เป็นปูฮอกไกโด โอ เหรออุ้ย้ ใช่

อ๋อเป็นปูจากฮอกไกโด
เมนูหม้อไฟนมปู
หรือเมนูคานิมิรุกุนาเบะ
ซุปนมปูหม้อไฟสไตล์ญี่ปุ่น

เป็นซุปปูที่มีเนื้อปูหิมะกล้ามโต
และน้ำซุปเข้มข้น กลิ่นปูและเนื้อปูเต็มคำ
บอกเลยว่าถ้าได้ทานรับรองติดใจแน่นอน
เร็วเร็วมาเลยแล้วตัวช่วยตัวช่วย เอาสิเปล่า ตัวช่วยทำไมไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอา เอา ร้องขอเจ้าแสนไหม

ง
ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวนห้าร้อยบาท

จากนั้นพูดชื่อเมนู
ตามโจทย์การออกเสียงนะครับ
โดยที่คุณจะต้องทายชื่อเมนูนั้นว่าเป็นเมนูอะไรครับ

ฮูฮีมาฮู

ห้ำฮัมหัวมิตร ต้มยำรวมฮิต
ถูกต้องต้มยำรวมมิตร
ดฮีโฮฮาด ถูกต้อง ผัดหมี่โคราชทำ

อะไรก็ไม่รู้เออเชฟ
ผมลดให้หนึ่งจานครับ
โอเคหนึ่งหม้อคืนไปเลย
ถึงมอแล้วไงอะ อ่าได้ได้ได้โอเค
เมื่อกี้เหมือนได้ยินหัดฮีฮาฮูฮาอะไรวะเมื่อกี้หน้าร้าน บะหมี่

ไปไปเซ อะไรนะ มานี่สิ สรุปมีเปอร์เซ็นต์
ทีมพี่ผักกุ้งวางเงินไว้ห้าร้อย

ส่วนปูฮอกไกโดจำไม่ได้ค่ะ ฮะ

อร่อยอะ อร่อย

ไอ้ถ้วยที่พี่คืนอะขอได้ปะ
ได้ดิได้ดิมันมันส่วนของพี่ไง แจ็ค

แจ็คเรากินเสร็จแล้วเสมอเขาแล้วเราไปได้แล้วเนี่ย ให้เขาไปเลย เฮ้ยเรารีบมาก็ปะ มาเร็ว แจ็คเร็ว เข้าหน่อย ถึงแล้ว นี่ไง นี่ไงเซนเซเนี่ย ไหนอะ รู้ได้ไง

เลี้ยวนี่ปะวะ แจ็ค

ผมจะหลงแล้วเนี่ย ขวากำแพงไอ้บ้า ขวาเลย แตะก่อน
แต่ก่อน นี่ โอเคโอเค อ่าถึงแล้วครับผม
เจนวันนี้มันชัดเจน ทิ้งห่าง ใช่ครับ ผม

ชิลเหลือเกิน เขาจะมอบตังค์กันแล้วเร็ว
มาเป็นสักขีพยานหน่อย เชิญทางนี้เลยครับ

ว่าทีมคุณก๊อฟและคุณป๋องครับที่เป็นผู้ชนะไปครับ
รู้ตั้งแต่ร้านแรกแล้วฮะ

ดีใจด้วยครับที่คุณจะได้รางวัลร่วมแสนนั้นครับ
ฮะอะตกลง เอา ไอ้ก๊อฟ เอาเอา เอา

รางวัลปลอบใจของทีมผู้แพ้
คือรวมแล้วร่วมแสนบาทครับ

ซึ่งเป็นรางวัลในการทำโทษของพวกคุณครับ
ชฟอาร์ตและหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ คุณก๊อฟเบญจพลและคุณพลากุ้ง ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดานะครับ

ไม่ใช่คุณก็ต้องพูดไปคุณตั้งใจฟังเขาสิ

ครับ